เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเอื้ออาทรปัญญารามอินทรา

คนหนึ่งสามขวบคนหนึ่งเจ็ดขวบ

แล้วเด็กสามขวบก็ล้มลงไปนั่งแล้วก็ร้องไห้
มีผู้ชายคนหนึ่งวัยกลางคนพุ่งมาเลย
ไปกระทืบเด็กเจ็ดขวบต้องใช้คำว่ากระทืบนะคะ

คือผู้ชายคนนี้เป็นพ่อของเด็กสามขวบ
นึกว่าเด็กเจ็ดขวบเนี่ยทำร้ายลูกตัวเองจนลูกร้องไห้

นี่คือดิฉันใช้คำว่ากระทืบไม่ผิดจริง
ใช่ทั้งเหยียบทั้งเนี่ยค่ะ
แล้วไซส์มันต่างกันมากนะคะ จริง
ผู้ชายแบบที่โตเต็มวัยแล้วกับเด็กแค่เจ็ดขวบเนี่ย
คือถ้าดูคลิปก่อนหน้าที่โอ้โห

มันไม่ได้มีใครแกล้งใครเหมือนเขาเล่นต่อสู้
เด็กผู้ชายใช่แต่ตัวพ่อเนี่ยเข้าใจว่าเนี่ยยังอีก

ถูกเมียทิ้งตกงาน
แต่เครียดไม่ใช่ข้ออ้างที่จะมาทำร้ายเด็กเจ็ดขวบนะ
ถูกค่ะหรือถึงแม้ว่าถ้าเกิดเด็กตีกันจริง

มันไม่มีอะไรเป็นข้ออ้างได้สำหรับการกระทำนี้นะคะ

ภายในอาคารเอื้ออาทรปัญญารามอินทราตึก
แขวงบางชันเขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร
เป็นวินาทีที่นายอำนาจสลับทองอายุ สี่สิบสาม
กำลังทำร้ายร่างกายเด็กชายเอนามสมมุติ
อายุเจ็ดขวบจนน้องได้รับบาดเจ็บ
นายอำนาจอยู่บนชั้นห้าของตึกนี่แหละ
ได้ยินเสียงลูกชายวัยสามขวบร้องไห้

คิดว่าน้องเอวัยเจ็ดขวบเนี่ยกลั่นแกล้ง
ก็เลยทำร้ายน้องตามที่เห็นในคลิปนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงน้องที่ถูกทำร้ายกันหน่อยนะคะ
ก็ ไล่มากระทืบ

เขาก็จะกระทืบผมต่อ

เราได้บอกไหมว่าอย่าทำ

เห็นน้องนี่คือน้องก็คือเดินเซมาเหมือนอาการเหมือนคนเมาค่ะ เดินเซมาแล้วก็ฟุบไปกับเอ่อราวเหล็ก ราวเหล็กเสร็จแล้วน้องยังไม่ได้หันมาหน้ามาแล้วก็อะไร ครับ ครับ

เราก็เห็นว่าเอ่อทางเขาเรียกว่าอะไรอะขมับ

เอาน้ำแข็งอะค่ะ มาประคบให้น้องแล้วก็ถามว่าไปโดนอะไรมาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไป ทำอะไรมาถึงได้ถึงได้เป็นแบบนี้ ครับครับ

ก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ตอบคือตอบไม่รู้อย่าง
เดียวด้วยความที่แบบว่าเขาตกใจแล้วก็
มือเนี่ยสั่นคือสั่นทั้งตัวเลยค่ะ ก็ถามไปถามมาบอกถ้าไม่บอกนี่คือจะแจ้งตำรวจนะเขาก็เลยแบบพูดมาว่าเออพ่อพ่อน้องเทโบถีบเรา ถามว่าถีบตรงไหนเขาบอกว่าถีบเข้าที่ใบหน้า ครับ ครับ ครับ

คือฟังเสียงน้องที่ถูกทำร้ายแล้วคือน่าสงสาร

เด็กก็เล่าให้ฟังแบบด้วยความเดียงสาของเด็กว่าถูกทำร้ายร่างกายยังไงบ้าง
พ่อของน้องที่ถูกทำร้ายก็คือนายนัทถาสุวรรณค่ะ
พ่อบอกว่าจริงแล้วก็เห็นหน้าค่าตากันอยู่ทุกวันนะ

ใช่แต่ไม่ได้สนิทกันก็รู้ว่านายอำนาจที่ก่อเหตุเนี่ยเพิ่งแยกทางกับภรรยา
แล้วก็ตอนที่เกิดเหตุตัวพ่อของน้องที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะคะ

คนก็วิ่งมาบอกว่าลูกถูกทำร้ายก็เลยรีบวิ่งออกไปดู
ก็เห็นว่าลูกได้รับบาดเจ็บก็รีบนำส่งโรงพยาบาล
หลังจากนั้นก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้กับตำรวจนครบานคันนายาว
ก็ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเพื่อดำเนินคดีต่อไป
ฟังเสียงของพ่อ ของน้องที่ถูกทำร้ายนะคะ เบื้องต้นที่ผมถามน้องเขาน้องเขาว่าน้องเขาเจ็บหัวเจ็บคิ้ว จะพาเข้าลูกตา ครับ มีแผลตรงไหนบ้างครับ

ทีมข่าวของเราก็สอบถามไปที่พนักงานสอบสวนสนคณะยาว

จากการตรวจสอบร่างกายของน้อง

ต้องส่งตัวน้องให้คุณหมอตรวจสอบการบาดเจ็บภายในร่างกายด้วย
แล้วก็จะต้องมีการระบุในใบรับรองแพทย์ว่าอาการของน้องเนี่ยมันบาดเจ็บขนาดไหน
สาหัสหรือเปล่าเพื่อนำไปประกอบสำนวนคดี
คือถ้าสาหัสเนี่ยโทษมันก็จะหนักขึ้นข้อหามันก็จะหนักขึ้น
เดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมคะเก้าโมงเช้า
ได้มีการนัดหมายผู้ปกครองสหวิชาชีพมาร่วมกันสอบปากคำ
แล้วก็จะต้องมีการแจ้งความเอาผิดคนก่อเหตุต่อไปนะคะ